เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงเรื่องของโปเกมอนโกนะฮะโกโก
โกไม่รู้ว่าประเทศไหนจะได้เล่นต่อนะครับ
แต่ว่าประเทศญี่ปุ่นแม้ว่าเขาจะเป็นต้นตำรับของเจ้าตัวการ์ตูนโปเกมอน
แต่เขาได้เล่นช้ากว่าประเทศอื่นอย่างอเมริกานะครับ

ทางการญี่ปุ่นออกกฎเหล็ก เก้า ข้อ
ในการที่จะให้ระมัดระวังเรื่องของการเล่นโปเกมอนโกแล้วนะครับ

ได้เล่นเกมโปเกมอนโกอย่างเป็นทางการนะครับ
ได้ออกประกาศเตือนพร้อมจะทำคู่มือ เก้า ข้อ
สำหรับผู้เล่นโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ
โดยแนะให้รักษาความเป็นส่วนตัว
ไม่ควรนำชื่อนามสกุลจริงมาตั้งชื่อในเกม
แล้วก็ไม่ควรโพสต์ภาพสถานที่ใกล้ที่อยู่อาศัย
เพราะเสี่ยงถูกคนร้ายรู้ข้อมูลส่วนตัวได้นะครับ
อกจากนี้ให้ระมัดระวังกรณีสร้างโปเกมอนปลอมขึ้นมา

โดยก่อนดาวน์โหลดแอปต้องตรวจสอบชื่อแอปให้ถูกต้องให้ชัดเจนด้วยนะครับ
ตามด้วยตรวจสอบสภาพอากาศก่อนที่จะออกไปจับโปเกมอนทุกครั้ง
แล้วก็ระวังโรคฮิสโตรกด้วยที่มาพร้อมกับลมแดด
เพราะว่าแหมท่านมัวแต่ไปตากแดดจับโปเกมอนอาจจะเป็นลมแดดได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญให้พกแบตเตอรี่สำรอง
เพื่อสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือรวมถึงพกเหรียญไว้
หากเกิดกรณีฉุกเฉินที่แบตโทรศัพท์หมด

ก็คือไม่ควรไปเล่นในสถานที่ที่เสี่ยงอันตรายแล้วก็สถานที่ห้ามเข้า
รวมถึงไม่เดินไม่ไม่เดินไปเล่นไปหรือว่าขับรถไปเล่นไป

และสุดท้ายให้ระวังคนแปลกหน้าที่อาจจะเข้ามาทักเรื่องของการเล่นเกมนะครับ
ได้ปล่อยให้ดาวน์โหลดอย่างเป็นทางการไปแล้วกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
มีผู้เล่นมากกว่าล้านครั้งและคาดว่าภายในหกสิบวัน
และจะกลายเป็นเกมแรกบนโทรศัพท์มือถือที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดในโลกด้วยนะครับ
ยังไงก็ตามถ้าจะเข้ามาเมืองไทยเมื่อไหร่หลายคนรอ
แต่ว่าการเล่นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ